ได้เวลาไปตามหาผู้โชคดีแล้ว
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค เตรียมตัวให้พร้อมอีก สอง วันจะมีเศรษฐีทองล้านคนสุดท้าย และผู้โชคดีมอไซค์คนที่
แล้วกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง เราพร้อมแจก แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความโชคดีนี้
สิงหาคมนี้อย่าพลาด
เพราะผู้โชคดีคนนั้นอาจเป็นคุณ
พูดเลยเหรอ มีมี โอ้

คุณชนะคุณชิสาเขาเอาอีกแล้ว
นี่เขาเป็นตัวเต็งตัวตึงเรื่องงูเลยนะ

ไม่ใช่แค่ตัวตึงเรื่องมู
ไปหมดแล้วนะสมองสมองคุณเนี่ย
โอ๊ย ยังอยู่ดี

ถ้าเต็งตึงอะไรอย่างนี้
คุณบอกผมได้ไหมว่างวดนี้ออกอะไรเจ้าแม่ โอ้โหดิฉันไม่
ออกออกไปข้างนอก อย่าเพิ่งไปไปไหนไม่ได้เพราะดิฉันเนี่ย
กำลังท่องบทสวดมนต์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้บันดาลประธานพรให้
โดยเฉพาะคนที่ส่งฝามาลุ้นโชคในวันนี้

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
เกือบลืมชื่อกิจกรรมของเราเลย

ไม่ได้ไม่ได้ก็เป็นปรากฏการณ์จริง

เพราะว่าเราจัดกันมาก็ยาวนานพอสมควรแล้ว
กับการแจกรถมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

เสาร์นี้กับร้านต่อไป
ใครจะเป็นผู้โชคดีตื่นเต้นจริง
ตื่นเต้นไม่จริงใจเลย จริงใจมากจริงแต่ก่อนจะลุ้นล้านเรามาลุ้นมอไซค์กัน ค่ะ ดี
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์กันแล้วก็ไปลุ้นกันเลย
เลย ไปเลย โกยเลยคุณชนะช่วยด้วยโกยไป จะเป็นฝาคาราบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองนะคะที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิกหนึ่งสองห้าไป เอาโกยไปเลยคุณชนะโกยด้วย
ผู้โชคดีได้แก่ คุณอุทัยบุษบาจากจังหวัดเชียงราย
ยินดีด้วยนะครับ
และอย่าลืมนะย้ำกันตรงนี้เสาร์นี้แล้ว ห้าสิงหาคมล้านต่อไปจะแตกแล้ว
ลุ้นมอไซค์กันทุกวันยังไม่พอนะ

และโดยเฉพาะเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้
ในระหว่างที่พูดมานี้อยากจะให้เจ้าแม่ชิสา
ได้ทำการเป่ากระหม่อมลูกให้สักทีสองที

ช่วงนี้เนี่ยเคาะซ้ำกรรมซัดซะเหลือเกิน

เอ้ยผมผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับเนี่ย
สมองผมไปหมดแล้ว

ได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทวันที่ห้าสิงหาคมนี้แล้วด้วย จ้า